ส่วนเหตุการณ์นี้โหดไม่แพ้กันที่นครศรีธรรมราชนะคะ
ช่างเลื่อยไม้ประจำหมู่บ้านคนนึงถูกว่าจ้างให้ไปเลื่อยไม้ที่บ้านหลังหนึ่ง
หลังจากทำงานเสร็จอ้าวคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พอดี
ก็เลยนั่งล้อมวงกันกับเจ้าของบ้านญาติญาติกินหมูกระทะฉลองปีใหม่
สักหน่อย ปรากฏว่าอยู่อยู่มีคนร้ายค่ะซุ่มยิงจากด้านหลังนะคะ
ยิงปืนหนึ่งนัดเข้าไทยทอยเขาอะโอ้โห
เสียชีวิตคาวงหมูกระทะเลยนะคะคว่ำลงมาเลยดิ
คว่ำลงมาเลือดอาบเลยค่ะแล้วประเด็นคือในวงนั้นน่ะ
มีทั้งเด็กมีทั้งคนแก่แต่ตำรวจบอกแบบนี้นะ
คนร้ายนี่ไม่ธรรมดานะเพราะหนึ่งไม่มีสัญญาณอะไรเลย
และสองยิงแม่นมากนัดเดียวจอดไม่ต้องยิงซ้ำ
และไม่โดนคนอื่นในวงที่นั่งล้อมติดติดกันเลย
นี่แสดงว่ามีความเชี่ยวชาญในการใช้ปืน ตำรวจบอกแบบนั้นค่ะ
อืมผู้ตายคือนายประเสริฐศรีดำหรือว่าช่างหมีนะคะ
อายุสี่สิบสองปีค่ะสภาพก็คือเสียชีวิตอยู่ข้างหม้อหมูกระทะเลยค่ะ
บาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนสั้นไม่ทราบชนิดและขนาดเข้าไทยทอยฝังในหนึ่งนัดนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านในพื้นที่หมู่แปดในอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
เบื้องต้นเนี่ยช่างหมีคนนี้เขาเป็นช่างเลื่อยไม้ในหมู่บ้านค่ะ
เขามารับจ้างเลื่อยไม้ที่บ้านหลังเกิดเหตุเสร็จงานปุ๊บก็ร่วมกินวงหมูกระทะฉลองปีใหม่กัน
อยู่กันประมาณสักหกถึงเจ็ดคนได้นะคะจังหวะทุกคนกำลังนั่งกินกันอยู่นั่นแหละค่ะ
คนร้ายไม่รู้ว่ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ว่าซุ่มอยู่ตรงไหน
แต่ยิงปืนหนึ่งนัดเข้ามาจากทางด้านหลังของช่างหมีเข้าไทยทอยช่างหมีเสียชีวิตทันที
มีทั้งเสียง มีทั้งภาพ
โอ้โหแม่นจริงอะ
แล้วคือเห็นควันชัดเจนมากตอนแรกคุณผู้ชมจะเห็นเหมือนเป็น
ไฟรถจักรยานยนต์ขี่ผ่านไป
อันนั้นคือสองคนที่อยู่ในวงหมูกระทะด้วยกันกำลังจะขี่ออกไปเอาน้ำจิ้มสุกี้
ขี่ออกไปจะไปเอาน้ำจิ้มสุกี้เพิ่งออกจากวงไปได้ไม่ถึงสิบวินาที
ไม่ถึงห้าวินาทีด้วยถ้าที่ฉันนับ ไม่เห็นใครเลย ไม่เห็นใครเลยเหรอ
เราไปไล่คุยกับทุกคนที่นั่งอยู่ในวงหมูกระทะแล้วคุณผู้ชมลองฟังไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ โอ้คดีนี้น่าสนใจฮะ
คือวันนี้เนี่ยตำรวจชุดสืบสวนสพเปลี่ยน
แล้วก็ชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคแปดลงพื้นที่หาเบาะแสคนร้ายค่ะ
ก็ต้องมีการนำเทปสีเหลืองปิดกั้นพื้นที่เกิดเหตุก่อนนะคะ
ตำรวจคาดว่าจุดที่คนร้ายซุ่มอยู่เนี่ย

จากกลุ่มช่างหมีที่นั่งกินหมูกระทะกันอยู่
คนร้ายต้องชำนาญในการใช้ปืนมาก

หนึ่งนัดเข้ากลางท้ายทอย
พอดีไม่โดนคนอื่นแล้วเข้าจุดตายเสียชีวิตเลย
ทีมข่าวเราได้คุยกับสองคนที่นั่งอยู่ในเหตุการณ์นะคะ

กับเด็กชายวัยสิบขวบอีกคนนึงที่นั่งอยู่ตรงข้ามช่างหมีเลยอะค่ะ

ในวงหมูกระทะเนี่ยจริงอยู่กันแปดคน
มีคุณลุงของเธอมีเด็กผู้ชายสองคนมีตัวเธอ
ส่วนน้องชายกับพี่เขยคือคนที่ขี่มอเตอร์ไซค

ที่เห็นไฟรถมอเตอร์ไซค์สองคนนั้นขึ้นมอเตอร์ไซค

แล้วอยู่เสียงดังปั้งก็ลั่นขึ้นกลางวง

ตอนแรกไม่มีใครคิดว่าช่างหมีถูกยิงนะคะ
นึกว่าสงสัยมันหมูมันปะทุ
ในเตาหมูกระทะมันดังลั่นเปรี้ย

แต่ก็ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะแล้วทำไมช่างหมีถึงอยู่

เธอก็เลยรีบเดินไปดูยกตัวช่างหมีขึ้นมาจากโต๊ะ
โอ้โห เลือดนี่อาบมือเลยค่ะ

แต่ที่น่ากลัวคืออะไรรู้ไหมคะครับทุกคนสิ่งที่ทำเหมือนกันคือ
มองซ้ายมองขวามองดูโดยรอบทันที

ไม่มีความเคลื่อนไหวไม่มีสิ่งผิดปกติ

ถ้าผมเป็นผมผมอยู่ในวงนี้ผมจะหลอนมากเลยนะ
เพราะตอนนั้นนั่งอยู่สี่คนแล้วผู้ใหญ่

แล้วก็หน้าตั้งอยู่บนถ้วยน้ำจิ้มแล้ว
แล้วตอนประคองเลือดเต็มฝ่ามือหนูแล้วตอนนั้น
คือเรานั่งอยู่ตรงนี้เรามองหันหน้าออกหน้าบ้านไม่เห็นคนร้ายเลยเหรอ

ตอนนั้นไม่สนใจอะไรด้วยแหละก็นั่งกันปกติ
ไม่ค่ะตอนนั้นคือไม่ได้คิดว่าเป็นเสียงปืน
ยังคิดกันว่าเป็นเสียงประทัดเลยอะไรแบบเนี้ย
เพิ่งมาเอกใจก็ตอนที่เอามือไปช้อน ศีรษะ
แล้วก็มีเลือดแล้วก็รู้สึกว่าโดนแผลอะไรแบบนี้
เราได้คุยกับน้องผู้ชายวัยสิบขวบที่นั่งตรงข้ามช่างหมีพอดิบพอดีด้วย
ถ้าพูดถึงจุดที่น่าจะมองเห็นคนร้ายได้มากที่สุด

ว่าไงรู้ไหมคะพี่ผมไม่เห็นอะไรเลยจริงครับ
จังหวะที่เสียงปืนลั่นแล้วช่างหมีหน้าคว่ำลงมากลางวง
ผมเองก็มองรอบผมไม่เห็นอะไรเลย
ผมตกใจมากแต่ผมก็รู้สึกว่า คงเป็นโชคดีของผมที่ไม่โดนลูกหลง
ครับ อีกคนนึงคือในเบสหรือนายธีรวัตรใจห้าวนะคะ
ขี่รถออกไปก็คือคนที่จะไปเอาน้ำจิ้มสุกี้
เขาบอกขี่ไปไม่นานได้ยินเสียงดังปั้งเหมือนกัน
แต่ตอนนั้นไม่คิดว่าจะมีคนมายิงไม่คิดว่าเป็นเสียงปืน
ก็เลยขี่รถต่อไปไปเอาน้ำจิ้มที่บ้านเพื่อนนะคะ
อยู่ห่างกันหนึ่งกิโลเมตรใช้เวลาประมาณสิบนาที
ผมไม่เอกใจเลย ไม่ใครจะไปคิด
ค่ำคืนปีใหม่เอาใครจุดประทัดหรือเปล่า ขี่รถกลับมาโอ้โห เออใช่ใช่
รู้ข่าวช่างหมีถูกยิงเสียชีวิตช็อกเหมือนกันค่ะ
และประเด็นคือจังหวะที่กล้องวงจรปิด
คุณผู้ชมเขาขี่รถออกไปยังไม่ถึงห้าวินาที
เสียงปืนมันลั่นใช่ไหมเขาบอก
พี่ผมไม่เห็นใครเลย

มันไม่มีรถใครผ่านมาเลยจริง

เบสน้ำจิ้มจะหมดแล้วไปเอาน้ำจิ้มให้หน่อย

แล้วพี่เอ็กก็บอกว่าเดี๋ยวพี่เอ็กไปด้วยไปถึงหน้าบ้านป้า
ไม่ไกลครับประมาณกี่เมตรประมาณสี่ห้าสิบเมตรก็ได้ยินเสียงดัง
ก็คิดว่าเป็นเสียงประทัดที่เด็กหยุดเล่น ก็เลยขับรถต่อไปโดยไม่สนใจ
อะไรครับ ออกไปประมาณไม่ถึงหนึ่งนาที ออกไปประมาณกี่นาทีแล้วได้ยิน
ก็ได้ยินเลย ระหว่างที่ขับไปเนี่ยได้มองตลอดทางเลยว่ามันมีใครซุ่มอยู่อะไร
ไม่ได้ไม่เห็นใครซุ่มอยู่เลยครับไม่มีพิรุษที่แบบมีปัญหากับใคร
คือแกดีตลอด ครับไม่มีเลยครับ ไม่มีใครมาขู่ นางวิไลวันใจห้าว
เจ้าของบ้านค่ะคนที่ว่าจ้างให้ช่างหมีเนี่ยมาทำบ้าน
แล้วก็ชวนกินหมูกระทะฉลองปีใหม่กันเธอบอกนะคะว่าช่างหมีไม่เคยมีศัตรูที่ไหนเลย
ตกใจมากจริงที่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นคาบ้านเธอแบบนี้
ไม่รู้ว่าคนร้ายคือใครต้องการอะไรหรือแค้นอะไรถึงต้องมาก่อเหตุกันโหดเหี้ยมอย่างนี้ค่ะ ไม่ไม่มีน้องไม่เคยกับมานี่ ไม่มีปัญหา จ้า ช่างหมีไม่มีปัญหาอะไร คนในบ้านก็ไม่มี
ไม่มีปัญหาอะไรกันกะผีอันบอกก็ได้ผีนั่งกินข้าวในในบ้านกะในบ้านอีกหลังกะมีเฟนมีผีซึ่งกับมีโผมีตาอีกคนหนึ่ง
ทีแรกผีไม่ได้ดูตู้หญิงนะตึงพอว่าปืนพอดังไปกันตึงกะอยู่เดียว ลูกสาวว่าหนามีรูปเลยหนามีรูปเลยตึงผีก็ยกขึ้นวิ่งไปตึงผีอันคิดว่าเป็นลมหรือว่าขวยจอด ตอนนี้ตำรวจทำงานหนักมากนะคะเพราะ ว่ามันไม่มีเบาะแสไม่มีอะไรที่จะบ่งชี้ได้เลย อืม
ไม่มีแม้กระทั่งความผิดปกติณคืนวันเกิดเหตุ
สิ่งที่ตำรวจทำได้ตอนนี้คือไล่กล้องวงจรปิดในพื้นที่

คนที่นั่งอยู่ในวงหมูกระทะตรงนั้น
เพราะว่านั่นคือพยานปากสำคัญที่สุด

ของสมาชิกทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะคะ
แต่ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าคนร้ายเป็นใคร
มากันกี่คนแล้วก่อเหตุทำไมค่ะ
คดีนี้น่าสนใจนะครับต้องติดตาม